เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีงานเลี้ยงฉลองพระบวชใหม่ที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
คือเจ้าภาพหรือว่าหลวงพี่นี่คงเซ็งเลย
คนมายิงกันเจ็บกันตายในงาน
ทุ่มนะครับเมื่อคืนนี้มีงานเลี้ยงฉลองงานบวช
หรือว่าคลองดอนราวนะฮะอยู่ที่พื้นที่หมู่
สิบเอ็ด ตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เขาก็จัดงาน
ใหญ่โตโอ้โหไฟเฟย์โต๊ะจงโต๊ะจีนใช่ยิงกันนะฮะ
ตายหนึ่ง สาหัสอีกหนึ่งนะครับ ในงานก็เป็นลานขนาดใหญ่นะครับ
มีไฟประดับสวยงามมีโต๊ะจีนหลายโต๊ะเยอะแยะ
ห่างจากจุดที่ตั้งโต๊ะจีนนะครับปรากฏว่ามีคนถูกยิงสองคนนะฮะ
กองเลือดนี่เต็มเลยนะครับเป็นผู้ชายสองคนที่ถูกยิงแล้วเป็นพี่น้องกันนะฮะ
ผู้ที่ถูกยิงคือนายประทีปศรีสวัสดิ์ อายุสามสิบห้าปีถูกยิงเข้าที่หน้าอก
อาการสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล อีกคนนึงคือนายสุมิตรศรีสวัสดิ์
อายุสามสิบสองเป็นน้องของนายประทีพที่เสียชีวิต นี่ถูกยิงเข้าที่ขานะครับ
ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุนะครับที่สุดแล้วตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีที่สพบ้านแพ้วนะครับใช้ปืนเก้ามมไปยิงเขานะ
ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุนะฮะที่เป็นผู้ต้องหานะครับ
มีฉายาว่าแฮกมะพร้าวน้ำหอมอายุสามสิบหกปีนะครับ
อ่าร่างกายนี่ยังมีคราบเลือดเปลือเปื้อนอยู่เลยนะครับแล้วก็มีปืนเนี่ย
เหน็บอยู่ที่เอวนะครับคุมตัวไปสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
นายชัยวัดมิตรวงศาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลยกระบัด
สมุทรสาครเป็นญาติของเจ้าภาพงานบวชด้วยบอกว่าการจัดเลี้ยงฉลองบวชเนี่ย
จัดงานเลี้ยงฉลองบวชให้กับพระหลานชายก็มีมาตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เรื่อยไปถึงกลางดึกเป็นงานเลี้ยงโต๊ะจีน ในช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงที่ผู้คน
ส่วนใหญ่กำลังจะกลับกันแล้วล่ะนะก็ใกล้จะห้าทุ่มแล้ว
เหลือแต่แขกบางส่วนที่ยังอยู่ดูการแสดงดนตรี นักร้องก็ร้องเพลงสุดท้ายแล้ว
จะจบแล้ว กำลังจะเลิกเวทีแล้ว ปรากฏว่ามีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ค่ะ
เพราะว่าแฮ็กมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยมือปืนคนนี้ขาใหญ่ในพื้นที่
อยู่อยู่ก็เดินเข้ามาหานายประทีบที่ถูกยิงเสียชีวิต พอเดินมาถึงก็ยิงใส่นายประทีบจนล้มลงเลย
ส่วนนายสุมิตรที่ถูกยิงเข้าที่ขาก็เพราะว่าจะเข้าไปช่วยพี่ชาย
พอมีการยิงกันทุกคนก็ตกใจมากนะก็พากันหนีฮะ
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับแล้วตำรวจก็สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
กันว่ามือปืนกับผู้ตายคงมีเรื่องมีราวเป็นคู่อริกันมาก่อน
คงไม่ได้เจอกันตั้งแต่ต้นอะค่ะแต่มาเจอกันก็เอาพองานจะเลิกอะไรอย่างเงี้ย
มาเห็นกันก็เลยยิงใส่กันนะครับ
เป็นคู่อริกันอยู่ ที่ทราบรู้มานะครับ
เป็นคู่อริไม่ถูกกันอยู่ พอดีมาเจอกันในงาน
น่าจะมาเจอกันช่วงท้ายแล้วเพราะต่างคนต่างนั่งคนละที่มันก็มองไม่เห็นกันออกมา
เห็นกันตอนช่วงใกล้จะเลิก ก็ตอนนั้นก็น่าจะมีเรื่องกันตอนนั้น
ก็ช่วยทราบสาเหตุไหมเขา

สาเหตุก็ เคยเคย
เคยใช้อาวุธปืน

สาเหตุที่เพิ่งจะทราบข่าวก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง
เขาเป็นคนที่รู้ว่าไม่ถูกกับเด็กในที่นี่อยู่แล้ว
ก็เลยต้องเตรียมอาวุธเอาไว้ธรรมชาติ
ข่าวว่าเขาก็จะพกอยู่ประจำ
มะพร้าวน้ำหอมเนี่ยฮะที่เป็นฉายาที่เขาเรียกกันในพื้นที่นะ
ชื่อจริงคือนายอำนาจสงครามอายุสามสิบหกปีนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ยิงคนบาดเจ็บด้วยนะ
สาเหตุก็คือมาจากการที่นายอำนาจหรือว่าแฮกมะพร้าวน้ำหอม
กับนายประทีปศรีสวัสดิ์ผู้ตาย
เคยมีปัญหาขัดแย้งกันนะนายประทีพเนี่ยเคยถูกนายอำนาจ
ดักยิงมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ว่ารอดมาได้ อืม
แต่ยังแค้นกันอยู่ผูกใจเจ็บกันอยู่มาเจอกันในงานบวช
ก็เลยยิงใส่เขาอีกนะฮะซึ่งก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ยิงผู้อื่นจนบาดเจ็บแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วย
ค่ะเห็นบอกเคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนเป็นเรื่องผู้หญิง
เป็นปัญหาเรื่องชู้สาวเลยยิงกันมารอบนึง
มาเจอกันใหม่ยิงซ้ำไปอีกโอ้โห นะคะ ต้องคุมตัวออกจากงานบวชเนี่ยนะ ครับ